ปาดหน้ายังขับไป เดี๋ยวมึงลงมาลงมา มึงดูกล้องหน้ารถกูไหม

เออมาเลย ครับผม

อดอันตรก้าวประโยชน์โห